ว้าว
และนี่คือหุ่นผีเปรตที่ทำเอาชาวบ้านอกสั่นขวัญภาวะกัน
หุ่นเปรตนี้ตั้งอยู่ที่วัดแจ่มสุวรรณจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
แถมไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมาแบบแพ็คคู่กันเลยค่ะ
โดยหุ่นเปรตชายหญิงคู่นี้มีลักษณะตาถลนปากกว้างคอยาวลิ้นยาวแขนขายาว
แถมสูงกว่าสิบเมตรสูงกว่าหลังคาวัดอีก
สร้างความพิษวงศ์ทำเอาหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาตกอกตกใจเป็นอย่างมาก
ทางเจ้าอาวาสวัดก็เล่าให้ฟังว่ามีโยมคนหนึ่งมาสร้างเอาไว้
ซึ่งโยมคนนั้นได้เข้ามาขอพรอธิษฐานว่าหากตนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
จะมาสร้างเปรตไว้ที่วัดนี้
ปรากฏว่าโยมคนนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงก็เลยมาสร้างผีเปรตไว้ที่วัดทันที
เพื่ออยากจะให้ประโยชน์ในการเตือนคนในตำบลหรือคนที่เข้ามาในวัดให้ปฏิบัติดีไม่ทำบาปไม่ผิดศิลป์นั่นเองค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งวิธีการแก้บนที่ไม่เหมือนที่ไหน
โดยการแก้บนนี้ก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนหลวงพ่อขาวมีเพียงแค่เสียนกับพระอุระโผล่ขึ้นมาจากดินเท่านั้น
แล้วมีคนไปบนบานว่าหากไม่ถูกทหารเกณฑ์จะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว
และผู้ชายคนนั้นก็ดันไม่ถูกทหารจริง
จึงทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในช่วงของการเกณฑ์ทหาร
ก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงเดินทางมาบนบานกัน
และเมื่อจับได้ใบดำแล้วก็จะมีวัยรุ่นจำนวนมากเดินทางมาวิ่งแก้ผ้าเคาะปิ๊บ
เพื่อเป็นการแก้บนกันเป็นประสืบต่อกันมาอย่างยาวนานแบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ที่เห็นชกกันมันแบบนี้ไม่ใช่เวทีมวยที่ไหนนะ
แต่เป็นการแก้บนของวัดสุธาดลจังหวัดอ่างทอง
ที่เขาบอกกันปากต่อปากว่าหลวงพ่อทองที่นี่ขอพรแม่นเวอร์
และยังเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัด
ซึ่งถ้าใครมาขอพรแล้วบนบานสารกล่าวด้วยการชกมวยหญิง
พรนั้นจะสมหวังทุกประการ
เรียกว่าการแก้บนแบบนี้ทำกันจนเป็นประเพณีเลยก็ว่าได้ค่ะ
โดยวิธีการแก้บนแบบนี้จะใช้ผู้หญิงมารวมตัวกัน
โดยแบ่งฝ่ายครั้งละสิบถึงสิบห้าคู่
รำไหว้ครูแล้วค่อยชกมวยกันต่อหน้าหลวงพ่อ
เรียกว่าสร้างความสนุกสนานคลึกคลื้นให้กับชาวบ้าน
ถือเป็นการแก้บนที่แปลกใหม่และสนุกสนานทั้งคนดูและคนขอพรจริง
ที่เห็นเครื่องวงดนตรีจัดเต็มแถมมีเวทีแบบนี้
นี่ไม่ใช่งานวัดนะจ๊ะทุกคน
แต่นี่คือรถแห่วงดนตรีที่ชาวบ้านเขาจัดมาแสดง
เพื่อเป็นการแก้บนรูปหล่อไอ้ไข่กุมารพี่จุกและกุมารพี่จันทิมา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภ
แล้วปรากฏว่าได้โชคได้ลาบกลับมาสมหวังดั่งใจ
ได้เท่าไหร่ยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่างานนี้จัดเต็ม
บรรทุกเครื่องเล่นดนตรีไปจนถึงเหล่าบรรดาแดนเซอร์
มาทำการแสดงโชว์ที่วัดแบบนี้แหละค่ะ โดยทางคุณพี่เจ้าของดนตรีสดนี้
ได้มากราบไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภและการงานกับไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้
โดยบนบานว่าถ้าประสบความสำเร็จทั้งสองอย่าง
จะนำวงดนตรีของตนเองพร้อมกับแดนเซอร์มาเล่นเป็นเวลา สาม ชั่วโมง
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อกลับไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ
มีลูกค้าติดต่องานเข้ามาอย่างมากมายรวมทั้งมีโชคมีลาบด้วย
ทางเจ้าของวงจึงได้นำวงดนตรีมาเล่นแก้บนตามที่เคยบนบานไว้นั่นเอง
และนี่คือการแก้บนสุดแปลกที่ไม่เหมือนใครที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ส่วนใครที่เคยไปบนบานอะไรเอาไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะได้โชคหรือไม่
เราก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในความดีและประพฤติดีด้วยนะคะ